เด็กน้อยคนนี้เลยนะคะน้องปีใหม่นั่นเองค่ะ
ลูกสาวของคุณแม่สายหวานพี่แอฟทักษะออนนะคะ
หลายคนชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องปีใหม่
ซึ่งเพิ่งผ่านงานวันคล้ายวันเกิดของน้องปีใหม่มาเนาะ
ขอเป็นนางในวรรณคดีศรีดาไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าน้องหนูตัวเล็กเท่าปีใหม่เนี่ย
รู้จักนางศรีดาได้ยังไงก็เพราะว่าคุณตากับคุณยายเนี่ย
พาไปดูโขนมาน้องปีใหม่ก็เลยติดใจในความสวยงามของนางศรีดาค่ะ
ก็เลยขอแปลงโฉมตัวเองบ้างซะเลยนะคะ
งานนี้คุณแม่แอฟก็มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับน้องปีใหม่ด้วยนะคะ

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่หลายคนชื่นชมกันเหลือเกิน
กับการพาลูกสาวไปกราบสวัสดีคุณปู่คุณย่าเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ
ของขวัญนะคะแม่ไม่ได้ให้เลยค่ะเพราะว่าของขวัญเต็มบ้านเลยค่ะ

ใช่ค่ะคุณปู่ก็ให้พรปกติค่ะ

คุณปู่เพิ่งผ่าตัดมา
แต่ก็คือไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคะ
ก็เหมือนคนพอมีอายุค่ะก็ต้องซ่อมแซม
น้องปีใหม่ก็ให้กำลังใจคุณปู่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็บอกให้คุณปู่หายเร็วค่ะ
น้องปีใหม่ก็เป็นเด็กดีนะคะส่วนแม่แอฟก็หน้าเด็กตลอดการค่ะ
นะเด้งมากเลยออร่าวึ้งเลยนะคะคุณผู้ชม